ไปต่อกันที่ชัยภูมินะคะหลังจากที่เปิดผับบาร์ได้แล้ว
โอ้โหก็เปิดใส่กันเลยค่ะคราวนี้
สาวแท้กับสาวสองตบกันอยู่หน้าผับ
แต่ไม่ได้ตบด้วยมือนะคะตบด้วยแก้วค่ะ

อุ้ยเฮ้ยพี่ควันเลือดไม่เอาถอยถอยถอย แก้วมันแต

เอาแก้วตบหน้าเขาเลยกระเทย
นี่เอาแก้วตบหน้าจนแก้วแตกคาหน้า
เลือดอาบเลยนะคะ
แล้วเนี่ยบางทีนะมีตบกันหลายคู่ด้วย
ตบกันหนึ่งต่อหนึ่งตบกันสองลุมหนึ่ง

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ชัยภูมินะคะ
สาวแท้และสาวประเภทสองรวมกันเกือบสิบคนลุมตบกันอยู่หน้าผับแบบนี้ค่ะ
ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่มันวานปลายคือสาวประเภทสองคนหนึ่งอะ
คว้าแก้วแก้วที่แบบเป็นแก้วตักแตกเนี่ย
ตบเข้าไปที่หน้าของสาวแท้คนหนึ่งจนเลือดอาบหน้า
คุณธนกรทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
อยู่ที่จุดเกิดเหตุคือซอยพรมมาวาดวิหารดูแผลสิ
โอ้โห โหนกคิ้วขวากับโหนกแก้มขวาก็คือเวอะเลยเพราะว่าแก้วมันแตกคา หน้า ฮะ
ถามชาวบ้านเขาบอกว่าคนเจ็บชื่อกมลลักษณ์อายุยี่สิบสามปีนะคะ
น้องต้องเย็บกว่าหกสิบเข็มค่ะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
เพื่อนชายของน้องเล่าให้ฟังบอกว่า ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มสาวประเภทสองกลุ่มนั้นเลย
คือวันนั้นน่ะกำลังจะกลับกันแล้วเพราะว่าผับปิดแล้ว
แล้วแฟนสาวเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมารับเขาปรากฏว่ากลุ่มสาวประเภทสองอะเมา
คิดว่าแฟนจะขี่รถชนก็เลยมารุมทำร้ายค่ะพอไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าคลิปเนี่ย
เกิดขึ้นหนึ่งมิถุนายนกลุ่มสาวประเภทสองเนี่ยเขามากันประมาณ สี่ถึงห้า คนมาดื่มที่ร้าน
พอร้านปิดก็กำลังจะกลับแล้วก็ไปเจอคนเจ็บที่ขี่รถมารับเพื่อน
ไม่รู้อีท่าไหนแหละอยู่ก็ด่าทอทะเลาะกัน
แล้วก็ตบตีกันก่อนที่จะมีการเอาแก้วตบเข้าไปที่หน้าแบบนี้ค่ะ
ยินแค่แบบเขาพูดกันเหมือนแบบใครเดินชนกัน
แค่แค่ชนกันอะเอาง่ายว่าเหมือนแค่เดินชนกันแล้วก็แบบว่า
ด่ากันมึงแหละ คนที่คนคนที่มาโดนเนี่ยเขาขับรถมา
คือยังเข้าเข้าร้านหรือยัง ยัง แค่มาจอดรถ มากันกี่คนครับ
สองเท่าเท่าที่ได้ยินเขาเล่ามานะคือสองมีน้องมาสองคน
แล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าเขามากับกลุ่มไหนด้วยซ้ำ
เพราะว่าตอนที่มีเรื่องกันเสร็จแล้วเดินกลับเข้ามาในร้าน
ยังถามกันอยู่ว่าใครเป็นคนถูกตีก็ยังไม่รู้เลยว่าใครถูกตี
เพราะมันยังไม่ได้เข้ามาในร้านไงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมาหาใคร
เพราะยังไม่ได้เข้าไปถึงในร้านถูกตีก่อน
ส่วนทางด้านของเจ้าของร้านบอกว่ารู้มาว่าประกันไม่จ่ายเงินให้
ก็เลยพยายามช่วยตามหาคลิปตอนเกิดเหตุจากลูกค้าที่มาใช้บริการ

ครับ ได้ยินเสียงฟาดขวดเลยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงฟาดขวดเลยเมื่อกี้ ดีนะรถเราจอดอยู่ไหนวะรถเราจอดอยู่
นี่ไงก็อยากจะเข้าไปช่วยแหละแต่ไม่มั่นใจได้ยินเสียงฟาดขวดได้ยินอะไร

คือไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไปช่วยเองก็ได้

โทรแจ้งตำรวจเพราะไม่งั้นมันอาจจะบานปลาย
บางคนอาจจะเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้
เจ้าของคลิปนี้ชื่อคุณจีราวัฒน์นะคะเขาเล่าบอกว่าวันนั้นก็ไปเที่ยวแหละพี่
แล้วก็พอดีร้านปิดผมก็กำลังจะกลับ
ก็เห็นเขากำลังตบกันอยู่เลยแล้วก็เห็นจังหวะเลยที่มีเอาแก้วตบหน้ากันอะ
โอ้โหแผลนี่แตกยับเลยชุลมุนอยู่ประมาณสักห้านาที
แล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปฝั่งสาวประเภทสองกลับบ้าน
ฝั่งสาวแท้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เรื่องนี้รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองชายภูมิบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีเลยไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม
แต่เรียกตัวคนเจ็บเข้ามาสอบถามพรุ่งนี้แล้วเก้าโมงเช้า
ส่วนทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจยังไม่ได้เรียกตัวมา
เพราะยังไม่มีการแจ้งความนี่แหละค่ะ